มันเป็นเมนูโบราณของทางภาคใต้
เป็นอาหารพื้นบ้านแบบโบราณ
บางคนไม่รู้จักนะเด็กยุคใหม่ก็ไม่รู้จัก

แต่เขาบอกว่าขายดิบขายดีมากเลย
มันคือเมนูน้ำเคยเคี่ยวอัดกระปุกอะค่ะ
แล้วก็ส่งขายโอ้โหขายดิบขายดีจริง

จังหวัดตรังนี่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ที่นี่มีคนอิ่มท้องแน่นอน
ไปที่ร้านวันวานอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
ร้านนี้เขาเป็นร้านอาหารแบบพื้นบ้านเลย
เปิดขายมานานกว่าสามปีแล้ว
ของร้านนี้เนี่ยนะนอกจากเขาจะอนุรักษ์อาหารที่เป็นดั้งเดิม
อาหารพื้นถิ่นเมืองตรังแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ย

เขาผลิตน้ำเคยเคี่ยวบรรจุกระปุกออกจำหน่าย
เพื่อเป็นอาหารพร้อมรับประทานเลย
ก็คือสามารถใส่ข้าวแล้วก็ทานได้เลย

เป็นของฝากให้กับลูกค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย

คุณติดใจคุณอยากจะซื้อกลับไปฝากใคร
ก็มีสำเร็จรูปเป็นกระปุกเรียบร้อยเลย

ก็คือเขาบอกได้รับการตอบรับดีมาก
มียอดขายต่อสัปดาห์เนี่ยนะ

ไอ้น้ำเคยเคี่ยวเนี่ยมันมันทำยังไง

คุณพี่พิสารเกิดควรเจ้าของร้านแล้วก็พ่อครัว
เขาก็เปิดเผยขั้นตอนการทำเลยว่าน้ำเคยเคี่ยวทำกันยังไงบ้าง
เริ่มแรกคุณดูเครื่องปรุงเขาก่อน
เริ่มจากการนำปลาน้ำจืดที่รับซื้อจากชาวบ้านมาหมักค่ะ
หมักตามสูตรจนได้เคยปลานี่คือเคยปลานะลักษณะแบบนี้นะคุณ
แล้วก็นำเคยปลาที่ได้มาต้มในน้ำกับสมุนไพร
คุณเห็นไหมขิงขาตะไคร้มาหมดเลยนะคะ
แล้วก็ต้มเสร็จปั๊บกรองแยกกากแล้วก็นำน้ำเคยปลาที่ได้จากการต้มเนี่ย
มากรองแล้วนะแล้วก็มาเคี่ยวอีกทีนึงและก็มาเคี่ยวรวมกับเครื่องแกงสูตรเด็ด
กรองค่อยกรองเขาต้องกรองอย่างพิถีพิถันนะคุณนะเพื่อไม่ให้กล้างมันติดอยู่
พิถีพิถันใส่ใจรายละเอียดมากเคี่ยวจนกลายเป็นเนื้อเนียนนะคะ
น้ำมันเหนียวขึ้นข้นขึ้นแล้วเนื้อเนียนขึ้น
เท่านี้เองคุณผู้ชมเตรียมบรรจุกระปุกออกจำหน่ายได้แล้ว
แต่ว่าสำคัญก็คือเครื่องแกงของเขานี่แหละเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
ส่วนรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
รสชาติเนี่ยเขาบอกว่ามันจะออกเค็มมันมัน
เล็กน้อยตามฉบับของอาหารใต้ค่ะและก็จะมีกลิ่นหอม
กลิ่นหอมกลุ่นเลยกลิ่นหอมของเคยปลาคุณ
เนี่ยได้ข้าวสวยร้อนนะสักจานนะผักเนอะผักจิ้มหน่อยนะ
ผักลวกโอสตอเผาโอ้ยครบเลยนะคะ
เขาจะบอกว่ารับประทานกับข้าวสวยร้อนก็ได้หรือว่าคุณจะคลุกข้าวก่อน
ยำเหมือนข้าวคลุกน้ำพริกแบบนี้ก็ได้
หรือว่าจะนำไปใส่แกงแล้วก็ไปแบบทำเป็นแกง
แบบแกงไตปลาแบบนั้นก็ได้เป็นน้ำแกงอย่างนี้ก็ได้
สำหรับใครที่สนใจนะอยากจะลองชิมและน้ำเคยเคี่ยวนะคะ
สามารถแวะมาชิมกันได้ที่ร้านวันวานอยู่ถนนวงแหวนสายเลี่ยงเมือง
หรือสอบถามไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว
หรือว่าจะเข้าไปในเฟซบุ๊ควันวานก็ได้นะคะ
หาไม่ยากถนนวงแหวนสายเลี่ยงเมืองสี่แยกบายพาสนั่นแหละ
แถวสนามบินอะ ใช่แล้วสี่แยกบายพาสสนามบินนะคะ
เพราะฉะนั้นลองไปดูผมว่าไม่น่าหายากหรอก

หรือว่ายังไงใครจดเบอร์ทันก็โทรไปถามเขาได้
จัดมาเป็นสำหรับแบบนั้นมันดูน่ากินนะ
มันก็จะมีแบบว่าผักสดผักลวก

แล้วก็เป็นเมนูแบบพื้นถิ่นแบบโบราณของทางภาคใต้เขา
แล้วซื้อกลับบ้านไปได้ด้วยอีกแบบนี้สะดวกสบายมาก